เฉพาะเรื่องของการเก็บตัวชุดบอลโลกของทีมบอลหญิงนะครับ
ครอบครัวของน้องทิฟฟานี่นะครับดารุดีสอนเผ่าพุทธศาสประตูลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
ก็เปิดเผยว่าเธอเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกามาถึงไทย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเดินทางไปยังเชียงราย

เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารส่วนตัวให้แล้วเสร็จ
แล้วก็จะบินกลับมากรุงเทพเพื่อทดสอบฝีเท้านะครับ
ร่วมกับทีมชาติไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์
โดยจะร่วมซ้อมกับทัพชาบาแก้วในช่วงเย็นวันนี้
ศูนย์พัฒนาศักยภาพฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ทิฟฟานี่เป็นประตูของมหาวิทยาลัย
โดยในฤดูการ สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา
เธอได้รับตำแหน่งผู้รักษาประตูอันดับสองของลีกดิวิชั่น
ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ
ซึ่งลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมดสิบเก้านัด

เป็นทีมที่ทำผลงานดีในระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลก
ก็จะมีนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีมกันมากมายนะครับ

แต่ว่ามาด้วยใจแบบนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทยนะครับ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบายความอึดอัดหลังจากที่
แพทย์ประจำทีมโยโกมาเอฟมารินอสยืนยันว่า
อุ้มเนี่ยกล้ามเนื้อฉีกต้องพักอย่างน้อยสามสัปดาห์
ก่อนที่กล้องห้วยไร่ครับศิลปินลูกทุ่งชื่อดังจะเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ซึ่งทำให้อุ้มนั้นเริ่มจะอารมณ์ดีแล้วก็ตอบกลับมาว่า

ไม่หัวร้อนก็ไม่รู้นะครับอ่าก็คือแน่นอนเป็นการควบคุมอารมณ์นะครับ
หลังจากที่เริ่มจะมีคนเข้ามาให้กำลังใจธีรทรนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นฟุตบอลที่แน่นอนมันต้องมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเป็นธรรมดา
การเจ็บครั้งนี้นะครับจะทำให้อุ้มนั้นพลาดในการลงเล่นเจลีกของญี่ปุ่นนัดเปิดฤดูกาล
ที่จะบุกไปเยือนกาบะโอซาก้าในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นี้
ลงเล่นในบ้านตัวเองเกมแรกที่จะรับการมาเยือนของเวกาตาเซนไดในวันที่สองมีนาคมนี้ครับ
ดูเรื่องของบุรีรัมยูเนเต็ดกันบ้างครับคว้าตัวทางเรืองชวนเจือครับ
มิดฟิลทีมชาติเวียดนามในวัย ยี่สิบสาม มาจากฮองอัญญาลายทีมดังในศึกวีลีก
เพื่อสู้ศึกฤดูการนี้โดยทางเลืองชวนเจือครับเป็นกำลังสำคัญของเวียดนามในชุดแชมป์อาเซียนคัพ
แล้วก็พาทีมเข้ารอบแปดทีมของศึกเอเชียนคลับที่ผ่านมาโดยเล่นให้กับทีมชาติเวียดนาม